ข่าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
อย่างแรกขอส่งกำลังใจทั้งหมดนะฮะ

ดีขึ้นแล้ว ลดลง อยู่ครับผม ดีขึ้นเยอะพอสมควร คือ

เขาบอกว่าอย่างน้อยเลยนะ วันที่สิบยี่สิบเนี่ยแหละสุรานะ
กว่าน้ำจะแบบสถานการณ์ ทุกเป็นเดือนหน้า แล้วตอนนี้คือประชาชนจริงๆเนี่ยเขาเออจมน้ำมา เดือนหน้าเหรอ
แล้วจริงเนี่ยใช้ว่าจมเลยนะฮะหนึ่งเดือนแล้วเพราะฉะนั้นอย่างน้อยจะต้องอดทนไปจนถึงประมาณสิบตุลา แต่คราวนี้ทั้งหมดทั้งมวล ครับผม
ถ้าเราโชคดีระดับแม่น้ำโขงลง
ใช่ไหมฮะตรงโขงเจียมหรืออะไรลงปุ๊บน้ำมันจะโฟลเร็วมาก
แต่ขนาดนี้ระดับน้ำโขงก็สูงอยู่
ในแม่น้ำหลักของประเทศไทยก็ยังสูงอยู่
เพราะฉะนั้นทางเดินน้ำมันจะลำบาก
แล้วจากบ้านเราแม่น้ำโขงจะไหลไปไหนมดดำ
ก็มันก็ไหลไปนู่นไปลาวไปลาวเวียดนามคาเมนทุกอย่างก็ไปของมันหมดอะ
ก็ต้องรอน้ำลงไป ถูก ท้ายสุดอยู่เวียดนาม แต่ว่าคุณหนุ่มเขาบอกว่าตรงที่ลงตรงแม่น้ำมูลที่ลงอุบลอะมันมีมีแก่งแก่งสะพือแก่งอะไรของเขาอะที่ทำให้น้ำช้าลง แล้วน้ำมันจะ เป็นคอคอด
ส่วนใหญ่นั้นก็โดนน้ำท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แล้วก็พื้นที่ที่ท่วมนั้นก็มีทั้งพื้นที่การเกษตรที่ข้าวกำลังออกรวงนะครับ

บ้านคนไหนมีชั้นเดียวนั้นก็ท่วมจนเกือบมิดหลังคาเรือนะครับ
แล้วก็นี่นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ก็มีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็กำลังเฝ้าดูรายการข่าวใส่ไข่อยู่ในขณะนี้นะครับ
ก็มีคุณลุงนะครับกำลังนั่งดูอยู่นะครับ
แล้วก็บรรยากาศทั่วไปโดยรอบนั้นก็เป็นชาวบ้านกำลังใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ
บางคนก็กำลังกินข้าวนะครับบางคนก็อาบน้ำ
เพื่อบางคนก็เตรียมหุงหาอาหารนะครับเพื่อที่จะรอบรรดาญาติพี่น้องกลับมาจากทำงานนะครับ
แล้วก็มาทางด้านนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมจะมาพูดคุยกับคุณยายนะครับ ซึ่งท่านก็มาอยู่ที่นี่ได้สองสัปดาห์แล้วนะครับ

คันถามว่าความลำบากก็ลำบากแต่การแบบว่าอยู่นอนห้อยแต่ว่าก็ดีว่าทั้งเทศบาลเพิ่นหาเต็นท์รถน้ำแล้วก็ห้องน้ำห้องในคือเทศบาล
อำเภอ แล้วก็จังหวัดเพิ่นก็มาเบิ่งค่ะผู้ว่าเพิ่นก็ลงมาเบิ่ง ครับ
พาผมดูหน่อยว่าคุณยายเอาอะไรเอาอะไรมาได้บ้างตอนตอนที่หนีน้ำท่วมออกมา
ก็ได้ตู้เย็นได้ตู้นี่แหละค่ะ ค่ะค่ะได้นี่แหละค่ะ ได้ม้วนนี่แหละ ครับคุณยาย ครับ ก็คือมีแค่นี้เนาะแล้วที่มันหนีไปกับน้ำที่มันลอยไปกับน้ำมาเยอะไหม
ก็มีอยู่ค่ะก็มีอยู่เพราะว่าปีนี้น้ำมันขึ้นแห้งบ่บ่ได้โทษไผก็คือว่าฝนมันมาแห้งน้ำมันมาแห้งบัดเฮาบัดเฮาเอาบ่ทัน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
การแบบว่าจากที่เฮาเคยอยู่เฮือน บัดนี้เฮาได้มาอยู่จังซี่อยู่แต่ว่าก็ท่านถามว่าสะดวกบ่ความอำนวยความสะดวกเพิ่นก็อำนวยความสะดวกทั้งเบิดค่ะ ครับ ครับครับกำลังใจจริง ๆ มาจากไหน
เห็นชาวบ้านเนี่ยก็มีรอยยิ้มให้กับผมตลอดเลย
พอเวลามาทำข่าวเนี่ยครับ กำลังใจวะค่ะกำลังใจก็มาจาก
คนไทยนำกันเบิดสุคนนี่แหละค่ะ คือเพิ่นเพิ่นร่วมเป็นกำลังใจให้กับ
พี่น้องเฮาก็มาก็คือจากสื่อต่างที่เพิ่นมานำเสนอ
บัดนี้คนคนก็เห็นนะคะคนไทยทั้งทั้งประเทศนี่ก็เห็น
คุณยาย คันสิเปรียบเทียบว่ากับพศยี่สิบเอ็ดที่แม่เคยประสบการณ์มา
กับพ่อสอนั่นกับพ่อสอนี่มันก็ต่างกันเนาะค่ะเนาะ พ่อสอนี่ก็หนึ่ง ครับ
มีคนใจบุญหลาย เจ้าหน้าที่เพิ่นกะเข้มแข็ง
เพิ่นก็ซอยสื่อต่างๆก็ดีค่ะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้มาลงเฮ็ดข่าว
มาถามความสุขดิบของหมู่เฮาจังสินะว่าอยู่จังไหนกินจังไหน
ยากบ่คันถามว่ายากยากอยู่มันก็บ่คือเฮือนเฮา
คุณยายสู้ๆนะครับ แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ ค่ะค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ผมได้มีโอกาสได้ลงพื้นที่ภายในหมู่บ้านนะครับก็เดี๋ยวไปดูภาพกันนะครับ
นี่ก็เป็นภาพของทหารนะครับที่เขากำลังช่วยกันนำผักตบชวาออกจากบริเวณลำน้ำมูลนะครับ
ซึ่งถือว่ามากเลยทีเดียวครับผมผมถามทหารนะครับว่าตอนนี้เราใช้กำลังพลกันกี่คน
ทหารก็บอกว่านะครับมีกันแค่สิบคนครับที่จะต้องใช้ ในการนำผักตบชวาออกมาจากการขวางทางน้ำนะครับ
ซึ่งในการจะเอาผักตบชวาออกทั้งหมดนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าทหารนั้นบอกว่าอันนี้เอาออกพอแค่ให้เรือชาวบ้านนั้นสามารถสัญจรเข้าไปดูบ้านเรือนของเขาได้นะครับ
แล้วก็เนี่ยครับดูอย่างที่เห็นครับน้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวนะครับ
แต่พี่ทหารนั้นแต่พี่ทหารทั้งสิบคนนั้นก็ไม่ย่อท้อนะครับยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างขยันขันแข็งนะครับ
ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนแล้วก็กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับ
จากนั้นผมก็ได้ ให้ชาวบ้านนะครับพาขับเรือเข้าไปยังในหมู่บ้าน
ซึ่งกว่าที่จะเข้าไปได้นะครับกระแสน้ำนั้นก็ค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวนะครับ
แล้วก็เป็นอันตราย พบว่าบางจุดที่เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ส่วนใหญ่ประมาณสี่สิบกว่าหลังคาเรือนนั้น
ไม่สามารถเข้าไปได้ครับเนื่องจากว่ามีสายไฟฟ้าที่ต่ำ
แล้วก็กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนะครับทำให้ชาวบ้านนั้นไม่กล้าที่จะฝากกระแสน้ำพาผมเข้าไปได้นะครับ
แล้วก็เลยมาดูพื้นที่รอบนะครับปรากฏว่ามีบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่พื้นที่โดยรอบนั้นเยอะพอสมควรนะครับ
หลังก็อย่างที่เห็นครับท่วมเกือบมิดหลังคานะครับ
ผมถามชาวบ้านบางคนนะครับเขาบอกว่าร้องไห้จนไม่รู้จะร้องยังไงแล้วครับ
ได้แต่ตอนนี้ก็ได้แต่ทำใจแล้วก็ยิ้มให้กับสายน้ำที่มันท่วมอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ส่วนใหญ่นั้นโดนกันทุกคนนะครับในตอนนี้จึงสามารถทำใจได้
แล้วก็เวิ้งน้ำที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้นะครับบริเวณกว้าง
ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ทางการเกษตรแล้วก็ข้าวที่กำลังออกรวงนะครับ
ก็ได้รับความเสียหายทั้งหมดครับ
และนี่นะครับคือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับ
ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มานั่งปักหลักดูรายการไทยรัฐทีวีรายการข่าวใส่ไข่อยู่ในขณะนี้นะครับ
แล้วก็ชาวบ้านได้กระซิบบอกว่าอยากให้พิธีกรทั้งสามท่านนะครับ
มาเยี่ยมชาวบ้านในพื้นที่บ้างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบ้านห้องอ้อนะครับ
ส่วนวันนี้เอาวันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็จะเป็นประธานไม่ใช่จะค่ะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ
โดยก่อนการประชุมเนี่ยนายกก็ได้บริจาคเงินส่วนตัว หนึ่งแสน บาท
เข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักปลัด ที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
แล้วก็ยังได้เชิญชวนคนไทยที่ ห่วงใยเนี่ยนะคะให้ส่งความห่วงใยเนี่ย
ผ่านรายการร่วมใจพี่น้องไทยช่วยภัยน้ำท่วม
ที่จะเปิดรับบริจาคผ่านทางช่องเก้าอสมทนะคะหมายเลขสามสิบ
ตั้งแต่วันนี้คือเวลาทุ่มครึ่งเป็นต้นไป
ซึ่งท่านก็บอกว่าเงินรับบริจาคมาต้องพิจารณาดูแลให้รอบครอบ
เงินบริจาคเหล่านี้จะช่วยเหลือประชาชนในขณะที่งบภาครัฐนั้นยังไม่สามารถเบิกจ่ายได้
เนื่องจากมีกฎกติกา คนที่ได้รับความช่วยเหลือนั้น

ทั้งนี้เรื่องซ่อมแซมบ้านเรือนเสียหายแล้วก็พื้นที่ทำกินที่รับผลกระทบเนี่ยนะคะ
รวมทั้งผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่
ไม่ได้หมายความว่าเมื่อได้เงินบริจาคมาแล้วจะนำไปบริจาคทั้งหมดภายในครั้งเดียว
นี่คือขั้นตอนของราชการก็เป็นอย่างนี้ราคาคุณ
จริงแล้ววันนี้เดี๋ยวคุณบินบรือฤทธิ์ตอนนี้มาจากอุบลมาด่วนนะฮะ

สำหรับพี่น้องชาวไทยก็สามารถบริจาคกันได้นะครับ
มีมากให้มากมีน้อยให้น้อยช่วยเหลือชาวภาคอีสานตอนนี้กำลังเดือดร้อนเป็นอย่างหนัก
แน่นอนครับวันนี้ยอดของพี่บินบรือฤทธิ์ไปทะลุสองร้อยแปดสิบล้านบาท
อย่างที่เมื่อวานมาไม่มีโอกาสคุยกับพี่บินส่วนตัวนะฮะ
ก็คือมดดำพี่จะเอาเงินเนี่ยแจกเลยถึงมือประชาชนคนละ ห้าพัน บาท

กติกามีอยู่อย่างหนึ่งสมมุติวันนี้แองจี้หล่อนมาอยู่กรุงเทพ
หล่อนให้บ้านคนเขาเช่าถูกต้องไหมหล่อนไม่มีสิทธิ์ไปเอาเงินห้าพันบาทนะฮะ

เพราะคุณมาอยู่กรุงเทพคุณไม่ได้เดือดร้อนกับเขา
เพราะฉะนั้นคนที่ไปเช่าบ้านสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมไปคืออะไร

สิ่งที่คุณจ่ายเงินเช่นค่าน้ำค่าไฟ

มีพยานรู้เห็นผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านผู้นำชุมชน

ไม่ว่าคุณจะอยู่มาสามเดือนหกเดือน

พี่บินเขาเชื่อว่าหลังจากนี้

คงจะมีโอกาสฟื้นฟูกันพอสมควร
ซึ่งไม่ใช่จะมีหน่วยงานของคุณบินอย่างเดียวหรือหน่วยงานรัฐก็อย่างที่นายกเขาพูด
เมื่อเย็นที่ผ่านมาคือครอบครัวละห้าพันบาท
เหตุผลที่ต้องให้ครอบครัวละ ห้าพัน บาท ส่วนใหญ่เป็นชาวนาชาวไร่ชาวนาชาวสวน
แล้วคุณคิดดูนะวันนี้อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเขาไม่มีที่ทำงาน
ไม่มีที่ทำงานมาค่าแรงขั้นต่ำของเราวันละสามร้อยบาทถูกต้องไหมฮะ

อย่างน้อยตอนนี้เขาไม่มีที่ทำมาหากิน

เนี่ยก็อาจจะไม่พออยู่แล้ว
แต่วันนี้ห้าพันบาทนี้
ต่อครอบครัวนะฮะ นี่เขามีหลักฐาน
สำเนาทะเบียนบ้าน มีเวียนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเนาะ สำเนาโนประชากร

ต่างจังหวัดเขาจะมีหัวหน้าชุมชนนะฮะ

นะครับท่านผู้ชมฮะยอดทะลุไปสองร้อยแปดสิบล้านบาท
พี่บินบอกไปอยู่แล้วว่าสบายใจนะ
ตัวม่ำเองก็แบบว่าคุยกับพี่บินส่วนตัว

เพราะว่าทุกบาททุกสตังค์ทุกสลึง
จะเป็นประโยชน์ต่อชาวบ้าน ไม่เอาเข้าเป๋าแน่นอน
แต่เบื้องต้นเนี่ยที่ต้องแจก ห้าพัน บาท
คุณคิดดูว่าเราอย่ามาโลกสวย
ไม่มีเงินคือหมาถูกต้องไหมฮะ

วันนี้คนห้าพันบาทเขาจะได้ไปใช้ดำเนินชีวิตของเขา

บางคนเขาต้องไปจ่ายค่านู่นค่านี้ในการติดต่อสื่อสาร

แม้กระทั่งจะมีน้ำมีข้าวแล้วเอาจริงนะ
คนเราขาดเงินสดมันเหมือนขาดใจ

ตอนแรกเขากะใช้แค่ครอบครัวละหนึ่งพันบาท
แต่ปรากฏว่าเมื่อเงินมันมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น

วันนี้น่าจะได้ หนึ่งพัน ครอบครัว

แต่ถ้าสมมุติวันนี้ให้หมดวันละห้าล้านห้าล้านห้าล้านนะ

เพราะว่ายังโอ้โหต้องฟื้นฟูกันอีกยาวเลยทีเดียว
ส่วนคนที่น้ำท่วมไปช่วยพี่บินได้อีกทาง

หนังอยู่ที่บางพลีสมุทรปรางกลางคือหนังฮางวี่บ้านบาก

บอกว่าเงินหนึ่งล้านบาทที่บริจาคมาเนี่ย
ถ้าเงินเหลือถ้าเกิดพี่บินจะเอาคืนไปก็ไม่มีใครว่าอะไร

สิ่งที่เป็นกำลังใจได้ก็คือทุกคน ไปช่วยหนัง

เพราะว่าหนังเรื่องนี้ความจริงแล้วเขาไม่ได้หวังเงินจากกรุงเทพเลย

มดพี่ทำใจตั้งแต่วันแรกที่น้ำท่วมแล้ว

อาทิตย์หนึ่งบินบรือฤทธิ์จะไปใส่ชุดขาวห่มขาว

เวลาที่แบบว่าแกไปนั่งสมา

ไปวัดสิบครั้งเจอบินบรือฤทธิแปด

เป็นอย่างนั้นจริงอยู่ที่รามสองที่วัดทุ่งเศรษฐี

คือพี่เราไปวัดทุ่งเศรษฐีก็เจอบินบรือฤทธิ์นะ

แม่ แม่มดก็จะเป็นใครแบบว่าพวกนางมารที่ชอบล้อล่อลวง

คือหนูชอบเวลาไปเสริมดวง

บินบรรลือฤทธิ์เขาจะเป็นแนวแนวปฏิบัติธรรม
คือชุดขาวห่มขาวนั่งสมาธิ

นั่งทำสมาธิจิตว่างแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย ไม่ด่าเขาก็ นั่ง แล้วเขาหันมาด่าแล้วไหมเอา เออว่ะ มัน มัน จับตัวเขา ด้วยอะ คุณนี่มาน มานนะมด เออ ดู เน้นมูเต ลู

เวลา ไปถึงแม่มดพระอยู่ไหนพระอยู่ไหนพระอยู่ไหนถวายของเลยถวายของเลย ถวายของเลยเพื่อจะให้พระรับ จริง ส่วนเบเบอรี่เขาจะอยู่

นิมนต์ก่อน อีบ้า นิมนต์เสร็จแล้วปั๊บอะลงของเลย กลับเลย ไม่สนด้วยเจ้าวาดทำ

วัด มาถึงหนึ่งเรื่องราว ได้สิฮะ พี่เช้าเอาอีก ขอพี่บินก่อนได้ไหมฮะ

พวาลินชำราบที่อุบลราชธานีแล้วนะฮะเพื่อแจ้งเอา
ความผิดกับผู้ทำเพจปลอมเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่ามีคนทำเพจ
ปลอมเนี่ยหลอกรับโอนเงิน แล้วก็ผู้ปลอมบัญชีรับ ครับ

น้ำท่วมจังหวัดอุบลราชธานี
ไปผ่านธนาคารบัญชีออมสินเนี่ยนะฮะ

ท้องที่เพื่อทำการตรวจสอบบัญชีเลขที่แล้ว

แล้วก็เชื่อว่าเจ้าของบัญชีดังกล่าว
ไม่สามารถฝากไม่สามารถถอน
รวมทั้งทำธุรกรรมใดได้แล้วกับบัญชีนี้อีกต่อไปนะฮะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
พี่บินนะฮะเมื่อเวลาประมาณแปดโมงยี่สิบห้านาทีเมื่อเช้านี้
แต่ก่อนที่ข่าวข่าวใส่ไข่จะเข้าเนี่ยตอนนี้เป็นสองร้อยแปดสิบกว่าล้านแล้วเนี่ยนะครับ
ยืนยันว่าไม่ปิดรับบริจาค
เพราะการช่วยเหลือต้องช่วยอย่างต่อเนื่อง
ทั้งตอนนี้แล้วก็หลังน้ำลดด้วย
โดยวันนี้นะฮะพื้นที่น้ำเงินก็ได้นำเงินไปบริจาคของประชาชนแจก
ผู้ประสบภัยน้ำท่วม สามถึงสี่ จุด
ที่อำเภอวารินชำราบรวมกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน

ครัวละห้าพันบาท พร้อมย้ำว่า สุดยอด
มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิช่วยตรวจสอบผู้รับบริจาค
ป้องกันการสวมรอยตอนนี้อย่างเข้มงวดแล้วนะฮะ
โดยมีชุดสำรวจกันกรองความเป็นอยู่สภาพบ้านเรือน

ที่สำคัญคุณจะไปรับเงินรับได้ฮะทุกท่านเลยนะฮะ
พี่น้องครับสำเนาบัตรประชาชน
ถูกต้องบัตรประชาชนเราเชื่อว่าคุณมีอยู่
สองสำเนาบัตรทะเบียนบ้านในพื้นที่จริง
เพราะขอร้องเถอะฮะว่าป้องกันการสวมรอยเพราะตอนนี้
ล่าสุดมีคนรายงานเขาบอกมีนักข่าวได้เข้าไปสัมภาษณ์พี่บิน
บอกว่าโดนเรียกตัวกลับมารับสายบริจาคให้รัฐบาลหรือเปล่า
บอกว่าถูกเรียกตัวกลับด่วนหรือเปล่าหรือมีใบสั่งหรือเปล่า
พี่บินหัวเราะหมายความว่าไงคุณแม่

นักข่าวถามว่าถูกใบสั่งหรือมีใครบังคับให้มาหรือเปล่า

เขาเป็นจากใจจริงนะจะบอกให้
คือว่าล่าสุดเฟซบุ๊คข่าวนกกระจอกได้เผยแพร่คลิป
ที่บินได้พูดคุยกับสาวคนนี้ ที่มาอัพ เบอร์ของตัวเองเนี่ยนะฮะ ฮะ
แล้วก็ใส่ชื่อไปแล้วก็มีคนโอนไปด้วยมีด้วยนะฮะ
บินก็บอกว่าขอให้ยอมรับความจริงนะไม่งั้นจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
ปรากฏว่าเธอยังไม่ยอมรับตอนแรกนะฮะ
ไม่เอาไม่ได้ทำไม่ได้ทำเป็นของคนรู้จัก
เป็นของพี่สาวตัวเองส่งเลขบัญชีให้ไปต่างนานา
อันนี้มีเสียงไหมฮะเอาไปฟังเสียงคุณบินกัน
หนูฟังนะถ้าหนูไม่ทำจริงแล้วเงินจะเข้าบัญชีหนู
คนอื่นก็จะทำเพื่อเอาเงินเข้าบัญชีหนูเพื่ออะไร
พี่ถามแค่นี้ถ้าคนอื่นเขาทำจริงเขาต้องเอาเงินเข้าบัญชีคนอื่นสิ

เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ยอมรับโอเคพี่จะให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยโดย
ให้ถึงที่สุดแล้วกันแต่ถ้ายอมรับมาพี่จะไม่ยุ่งไม่แตะต้อง
ก็คือให้มันจบจบไป น้องก็เอาเพียงเอาเงินมาคืน
ให้กับทุกคนที่เดือดร้อนเท่านั้นเอง
แต่ถ้ายังตราบใดที่ยังปากแข็งที่ไม่ยอมรับพี่ก็ไม่ยอม
ไม่ค่ะแต่ว่า
ไม่ใช่ถ้าเรื่องจบก็ต้องยอมรับแต่ถ้าเรื่องจบนี่ก็คือยอมรับแล้ว

ที่สุดยอมรับแล้วปรากฏว่ายอดเงินก็มัน สี่ถึงห้าพัน บาท
ยังไม่เยอะแป๊บนึงเพราะว่าออมสินน่ะ
พอเห็นเบอร์นี้มันเบอร์ของออมสินเขาอายัดเลย

ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่าเมื่อกี้อย่างที่แองจี้เล่าให้มาดำฟังไป
ว่าคุณบินบรรลือฤทธิ์เนี่ยบินด่วนมารับสายร่วมกับบิ๊กตู่
หรือนายกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยนะฮะช่วยน้ำท่วมหลังจาก
บางคนก็บอกรัฐบาลต้องการตัวหรือเปล่า
อย่างที่แองจี้นักข่าวก็อยู่ที่นั่นกันเยอะ

มีความช่วยเหลือเข้ามาในพื้นที่
เนี่ยนะฮะวันนี้ก็เรียกได้ว่า

เริ่มออกมาเรียกร้องขอความช่วยเหลือ

คุณบินเองก็อัดคลิปก็มอบเงินส่วนตัวไป

เขาบอกว่าแน่นอนคุณบินเนี่ยก็รีบเดินทางไปที่สนามบินอุบลราชธานี
ตามโทรศัพท์สายตรงจากรัฐบาลเนี่ยนะฮะที่ได้เชิญไม่ได้ตามตัว
ได้นะ ในฐานะประชาชนฟังดีๆนะฮะในฐานะประชาชน

ซึ่งพี่บินบรรลือฤทธิ์ก็เต็มใจ
ที่เดินทางมาช่วยเหลือการรับบริจาคในครั้งนี้
เพราะเป็นการเปิดรับบริจาคของรัฐบาลจริง

โมงเช้า นะครับแล้วก็ก็ไปถึงกับโฆษกถึงขนาดนี้โอ้โห
เมื่อมีข่าวกระพือออกไปปุ๊บวันนี้คุณนรมนภินโยสินวัฒน์
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
สืบเนื่องจากที่ตนเนี่ยโทรศัพท์ถึงนายบินเขายอมรับฮะ
โฆษกรัฐบาลเป็นคนโทรไปเหมือนกันว่า
ตนเนี่ยได้โทรศัพท์ถึงนายบินบรือฤทธิ์นักแสดงแล้วก็อาสากู้ภัยเนี่ย
ร่วมงานระดมทุนร่วมใจพี่น้องไทยช่วยภัยน้ำท่วม
ขอรัฐบาลในเบื้องต้นเนี่ยขอให้นายบินแจ้งว่า
ไม่มีเที่ยวบินเดินทางกลับแต่ล่าสุดนายบินได้โทรศัพท์กลับมาว่า
จะเดินทางมาร่วมงานในค่ำคืนนี้ด้วย
และช่วยกันเพื่อผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
ทั้งนี้ตนได้รายงานให้กับนายกรัฐมนตรีทราบแล้ว
นี่ก็คือเหตุการณ์อัปเดตล่าสุดจริงฮะ
จะได้เจอพี่บินไหมถ้าเราไปที่ช่อง ไป
เจอสิอยู่เนี่ยก็มาหกโมงนี้ก็มาแล้ว
เห็นแล้วชื่นใจเนอะ นะครับ เออชื่นใจ

เหนื่อยแล้วเดี๋ยวเขาต้องกลับไป ถ่ายรูปก็ไม่

แองจี้ค่อยไปหาพี่บิน ทำป้ายดูคุณแม่ดูสิ
แฮชแท็กพี่บินฮีโร่ แล้วก็อยากให้กำลังใจลุงตู่ด้วย ครับผม

เป็นเรื่อง ราวที่ ค่อนข้างเศร้าแล้วก็ช็อกสำหรับแฟนคลับญาติของพี่เชาเอง ช่วง ช่วง แพนด้ายักษ์ฮะเป็น น้องฮะ ข่าว เศร้า อืม ช่วง ช่วง อ๋อแสดงว่าแฟร์แฟร์มันก็เหลือตัวเดียวแล้วใช่ไหมล่ะ เพราะลูกเขาเอากลับไปตั้งนานแล้วเออ เป็นน้องใช่ไหม ใช่เหรออีหลินหุ้ยไง กลับไปนาน แล้วนั้น ลินหุย ถูกต้อง นะครับผมนะฮะแพนด้ายักษ์ของเรา
ขวัญใจชาวไทยตายกระทันหันนะครับ
ขณะเดินเล่นในสวนจัดแสดงแพนด้าภายในสวนสัตว์เชียงใหม่
กินอาหารเย็นตามข่าวที่เสนอไปแล้ว
นั้นล่าสุดนายวุฒิชัยม่วงมันนะครับผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ย
แถลงการการเสียชีวิตของแพนด้าช่วงๆณสวนสัตว์เชียงใหม่
เผยว่าช่วงเนี่ยได้เสียชีวิตลงเวลาสี่โมงยี่สิบแปดนาที
โมงเย็นนะครับณบริเวณสวนจัดแสดงแพนด้า

ช่วงได้นั่งกินไผ่แล้วก็เดินเล่นตามปกติ
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงก็ได้เดินเซไปเซมา
แล้วก็สะบัดคอไปสะบัดคอมา
จนหยุดเดินแล้วล้มลงฮะนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาที่ประจำอยู่ภายในส่วนจัดแสดง

จึงแจ้งต่อสัตวแพทย์ผู้ดูแลจนพบว่าช่วงได้เสียชีวิตลงแล้ว

เก็บไว้ที่โรงพยาบาลรักษาสัตว์ออกของสวนสัตว์เชียงใหม่
เพื่อรอผู้เชี่ยวชาญจากจีนนะครับมาดำเนินการผ่าพิสูจน์
หาสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้นั่นเอง
เพื่อให้เป็นไปตามบันทึกข้อตกลงระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน
โดยขณะนี้ทางจีนรับทราบเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กำลังเดินการกำลังเดินทางรีบมาประเทศไทยอย่างเร็วที่สุด
ขณะที่สัตวแพทย์ประจำตัวของช่วงเผยว่า
ตามข้อตกลงระหว่างไทยกับจีนนั้นเนี่ย
ทางเราเนี่ยไม่สามารถผ่าชนสูตรช่วงได้
จนกว่าเจ้าหน้าที่จากจีนมาถึง
ฉะนั้นขณะนี้ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิต
ต้องรอทางจีนมาชนะสูตรร่วมกันนะครับ
อย่างไรก็ตามสำหรับอาการก่อนหน้านี้ช่วงเนี่ย

ปกตินะครับผมร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง

แล้วก็พฤติกรรมทุกอย่างเป็นปกติทั้งหมด
ไม่มีสัญญาณอะไรบ่งบอกว่าช่วงป่วยมาก่อน
ในขณะเดียวกันวันนี้รัฐมนตรีท็อปนะฮะวราวุฒินะฮะ
คุณวราวุฒิก็เป็นห่วงพอสมควรว่าลินหุ้ยมันจะว้าเหว
มันจะว้าเหวหลังจากที่ช่วงช่วงเนี่ยตายกระทันหันเนี่ยนะฮะ ไว้ ซึ่งคุณแม่ไปอยู่ด้วย เชาเชาไงคล้ายๆช่วงช่วง เดี๋ยวพี่ใส่ชุดเป็นด้าไปนั่งเป็นเพื่อน เขาก็บอกว่าช่วงช่วงเนี่ยแพนด้าเพศผู้เนี่ยที่เมืองจีนเขาให้
เทศไทยเรามายืมจัดแสดงที่สวนสัตว์เชียงใหม่เนี่ยในฐานะจริงๆแล้ว
เขาเป็นทูตนะฮะทูตสันตวไมตรี
ระหว่างไทยจีนตายเมื่อวันก่อน
ขอแสดงความเสียใจกับคนไทยนี่รัฐมนตรีเขาก็บอกมานะฮะ
เขาบอกว่าในที่สุดหากแพนด้าเสียชีวิตลง
ก่อนจะดำเนินการอะไรก็ต้องรอผู้เชี่ยวชาญ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะเดินทางมาจากประเทศจีนก่อนอย่างที่บอกกันเนี่ย

เชื่อว่าจะไม่มีการจงใจอะไรทั้งนั้นแหละ
แต่ตอนนี้ปัญหาคือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

ถ้าสมมุติช่วงเป็นอะไรไปเนี่ย

มนุษย์อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีจู่ตายไปตัวหนึ่ง

จึงต้องดูสภาพของลินหุ้ยก่อน

จริงเหรอ ใช่เหมือนมันไม่ถูกกัน

ก็ตอนนั้นมันจะผสมพันธ์กันยังต้องเปิดหนังโป๊ให้มันดูเลยเนาะ
แล้วก็เป็นผสมเทียม เป็นผสมเทียม จริงเหรอ
ต้องเปิดหนังโป๊ให้มันดูนะ อืม เหรอ

ช่วงเช้าใช่ไหม เออฉันฟังอยู่
น่ากลัวมากขนาดสัตว์คุณแม่ก็ไม่เว้นอะ
อีบ้าก็เขาจะต้องเปิดให้มันดูมันไม่ชอบอยู่กับผู้หญิง
นี่แหละ อีนี่แหละฉันฟัง ส่วน
ส่วนตัวถ้ามีคนมาขอเออเอาจริงเนี่ยนะฮะ
ก็แบบว่าอาจจะว้าเหวเราก็ต้องดูประเทศจีนมัน

ก็เป็นไปได้สูงว่า ถูก น่าเสียดายเนาะ
ต้องดูก่อนว่าตายเพราะอะไรไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศอื่นป่ะเนี่ย

เขาบอกว่าเจอวัตถุปริศนาค้างหลอดลมอยู่
เพราะว่ากินกินใบไผ่ไปปุ๊บ

เจอบางสิ่งบางอย่างไปค้างที่หลอดลมสิบเก้าปี
ไม่น่าล่ะเขาถึงสะบัดคอ

ก็ขาดใจ โอ้โห ค่ะ อะส่วนเรื่องประท้วงที่ฮ่องกงนะคะ ตอนนี้ก็ครบ
ร้อยวันแหละนะเขาบอกว่าเล็กลงแต่ว่ามีความรุนแรงมากขึ้น
เล็กลงแต่รุนแรงและน่ารังเกียจมากขึ้น ก็เขารายงานว่าติดการประท้วง ครับ
จะต่อมาเป็นสัปดาห์ที่สิบห้ามีผู้บาดเจ็บอย่างน้อยนะฮะ
อย่างน้อย ยี่สิบแปด ราย ผู้ที่เข้าร่วมประท้วงหลายพันคน
ก็เริ่มเดินประท้วงอย่างสงบแหละแต่ว่าสถานการณ์มันกลับรุนแรงขึ้น
หลังจากที่กลุ่มผู้ประท้วงบางคนที่หัวรุนแรงเนี่ยรวมตัวกันบริเวณด้านนอกสภานิติบัญญัติฮ่องกง
แล้วก็คว่างก้อนอิดและระเบิดขวดใส่ตำรวจทางตำรวจก็โต้ตอบยิงแก๊สน้ำตา
แล้วก็ฉีดน้ำสีฟ้าให้จับได้คือพอโดนอันนี้ก็จะรู้ว่าคนไหนที่ใช้ความรุนแรง
แล้วก็จะจับกลุ่มได้ถูกรายงานก็ระบุว่าเจ้าหน้าที่การแพทย์ระบุว่า
ชาย สิบสาม รายและหญิง สี่ รายเนี่ยบาดเจ็บ แต่ว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อวานนี้
มีอีก สิบเอ็ด รายที่อยู่ในโรงพยาบาลโดยมีผู้บาดเจ็บสาหัสมีด้วยนะฮะสองราย
อย่างไรก็ตามหลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยการ
มีการปะทะกันระหว่างตำรวจกับผู้ประท้วงตามปกติก็ไม่รุนแรง

เกิดการทำร้ายร่างกายกันระหว่างผู้ร่วมประท้วงที่ต่อต้านรัฐบาลฮ่องกง
และกลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลนี่ไงมันรุนแรงตรงนี้
ทำให้มีชายคนหนึ่งที่ต่อต้านรัฐบาลฮ่องกงเนี่ย

แต่เขาก็จะบอกก่อนนะว่าเขาจะไปประท้วงที่ไหนนะ

ไม่จบ แล้วก็เขาบอกว่าเป็นกลุ่มเล็กแต่กลุ่มนี้รุนแรง
ใช่ตอนนี้ตอนนี้คือเครื่องใส่ ตำรวจไฟติดเลย

ไปติดเสื้อเลย โอเค ท่านผู้ชมฮะแน่นอนอีกสักครั้งเบอร์บัญชี
พี่บินบรือฤทธิ์ช่วยขึ้นมาอีกหน่อยแล้วกัน ครับ
ก็อย่างที่บอกพี่บินยังจะรับบริจาคต่อไปเรื่อย
เพราะหลังจากนี้ต้องฟื้นฟูกันอีกเยอะพอสมควรครับผม
ก็ พุธพฤหัสศุกร์ใช่ไหมแองจี้
ขอส่งคุณกัญชัยกำเนิดพลอยไปก่อน

นะฮะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคิวมดดำฮะ ทำลง เสาร์อาทิตย์เขา ออกจริง จริงจัง
นะฮะ คุณแม่ไม่กลัวหรือว่าคุณแม่ไปสร้างความลำบากให้เขา

ไม่แบบว่าพอคุณแม่ไปคนดังลงไปคนมารอต้อนรับ ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มี
เตรียมแฮชแท็กได้เลยนางฟ้าในยามฉุกเฉิน
เตรียมแฮชแท็กได้เลยพี่พี่ทหารเตรียมแฮชแท็กได้เลย
มดดำจะพาเราบรรดาเก้งกวางเก้งกวางไป
กระเทยลูกน้องจะไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาจังเลย

ไปให้กำลัง ใจ หล่อนไปกับฉัน ไหมเสาร์อาทิตย์

ไม่ดี หนูขอไปกับกลุ่มอื่นดีกว่า หนูกลัวโดนมองไม่ดีอะ กลัวไปเป็นเป็นตุ๊ดแบบ เราจะไปกับฉันไหม ทำไมอะ มองดีสิเพราะว่าพี่มดดำไปผ่อนคลาย ล่วงแล้วเอียงแล้วแล้วจะล้มแล้วไป แม่พาใครไปบ้าง ไปหมดทุกคนจะกี่คนล่ะ
นางฟ้ายามฉุกเฉิน จะบอกว่าตอนนี้พี่วินเขาฝากมาบอกอย่างหนึ่งเสื้อผ้ามือสอง
เราคิดถึงใจเขาใจเราเนาะบางทีคือมันไม่ใช่แบบเก่า

สภาพดีหน่อยอาจจะราคาไม่ต้องแพงมากก็ได้แล้วขอให้

ทอดกระถิ่นกันเนอะจะถึงเทศกาลทอดกระถิ่นจีวรพระตอนนี้พระบางองค์เข้าวัดไม่ได้
ก็เหลือชุดเดียวตั้งแต่น้ำท่วมแล้วน้ำท่วมมาเป็นเดือนแล้ว

แล้วเธอจะเอาของไปนะกางเกงในใหม่แล้วก็ผ้านามัยของผู้หญิง
เขาบอกว่าหนึ่งจะมีแบบว่าไฟฉายไฟฉายแน่นอนเตรียมไปแล้ว
ไอ้เรือมันอาจจะแพงไปเรือเออมันห้าหกแสนอยู่นะครับ
แต่หมายถึงว่าไฟฉายผ้าอนามัย สิ่งของจำเป็น ประหลาดที่เรานึกไม่ถึง

ปรากฏว่าเนอะ แล้วก็ถ้ามดดำไปก็เดี๋ยวจะมีชุดชุดราตรีแล้วก็วิก
แล้วพวกยาที่แบบช่วยน้ำกัดเท้า จริงสำคัญมากนะฮะก็เดี๋ยวจะไปกัน

ช่วงหน้าเรื่องอะไรพระอุลต้าแมนยังไม่จบ
ต้าแมนปิดไปที่สองล้านหกนะฮะ

อุลตร้าแมนนี่เป็นประเด็นสังคมพอสมควร

วันนี้ผู้สื่อข่าวได้ติดต่อสอบถามไปยังนายปกรณ์พรชีวังกูลเนี่ยนะครับ
ผู้ที่นำภาพพระพุทธรูปอุลตราแมนสองภาพเนี่ย

ตนเองได้รับเงินจากผู้ประมูลชนะมาแล้วเนี่ย
ล้านหกแสนบาท

เพราะว่าจุดประสงค์จริงจะเอาเงินไปทำห้องสำหรับเด็ก

เขาบอกว่าจะแบ่งเงินรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สองแสนหกหมื่น เนี่ย
มอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาปีที่สี่มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมาเนี่ย
เจ้าของผลงานส่วนประมาณอีกเจ็ดแสนบาท
จะนำไปมอบให้กับโรงพยาบาลด่านขุนทศ
เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ตามที่โรงพยาบาลขอมา
โดยมีกำหนดการจะนำไปมอบให้กับนักศึกษา
แล้วก็โรงพยาบาลด่านขุนทศในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
แล้วก็ที่เหลือจากนั้นก็จะนำไปมอบให้กับเด็กตาบอด

ซึ่งขณะนี้ตนเองพยายามจะติดต่อนักศึกษาเจ้าของผลงาน
แต่เท่าที่รู้มาคือน้องสติแตกไปแล้วพี่

คือจิตเจตนาของเด็กตอนแรก
เด็กคือเข้าใจคำว่าเด็กยุคใหม่

เขาพยายามจะมีนิ่งออกมาว่าพุทธเจ้าเนี่ย

เขาต้องการจะนำเงินสิบเปอร์เซ็นต์
จากการประมูลภาพพระอุลต้าแมนเนี่ยนะฮะ

ปรากฏว่าจนถึงนบัตรนาวเนี่ย

ยังไม่แน่ใจว่าจะนำเงินไปมอบให้กับน้อง

มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมาเนี่ย

ในส่วนของนักศึกษาเจ้าของผลงานนั้นขนาดนี้
ทางมหาวิทยาลัยไม่อยากให้สื่อไปยุ่งกับน้องเขา

ครับ น้องยังเป็นคุณจำตอนหมูป่าได้ไหมล่ะ

แก๊งสิบสามหมูป่าตอนนั้นยังห้ามเจอ

เด็กคนนี้วาดรูปคนด่า คนด่าคนไปฟ้องคนไปแบบจะ มีทั้ง
โจมตีเขาถึงที่สุดณวันนี้ทางผอบอกขอร้องเถอะอย่าอย่าไปไปสัมภาษณ์หรืออย่าไปยุ่งอะไรกับเด็กเขาอีกเลย นะครับ

ไปขุดคุยชีวิตความเป็นส่วนตัวของเขามากไปเนี่ย
มันจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของนักเรียนได้

เพราะขนาดนี้ถูกสังคมมองไปทางทางลบ

ปรากฏว่าลบกับลบเออมันเป็นสมการเหมือนกันนะ

จริงแล้วเด็กเยาวชนมันอาจจะอย่าลืมว่าเด็กพวกนี้

พี่เหมียวกับมดดำเคยนั่งชิงช้าไหม

ว่าฉันเห็นใช่ไหมคลิปที่แบบอยู่ดีในวัดใช่ไหม ถูก

ชิงช้าเจอคุณยายปรี๊แตก

กลางสนามเด็กเล่นชุมชนที่รัสเซีย
เมื่อคุณยายหัวร้อนสองคนจัดการ

ให้เสียหายเนื่องจากรำคาญเสียงที่มันดัง

ดูสิคุณยายไปกันใหญ่แล้วฮะ

ประเทศไทยที่แบบชิงช้าเล่นเองนี่รัสเซียเลื่อยเลยค่ะ นะฮะ
ดูเด็กเขาเล่นกันอยู่ดีฮะคุณยายทนไม่ไหวนะครับ

เหตุการณ์เกิดตรงบริเวณที่ลานอาคาร
ที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางเหนือของรัสเซีย
เผยขณะที่คุณยายทั้งสองกำลังเดินออกมาที่สนาม

จากนั้นเอาเลื่อยตัดที่นั่งชิงช้าออกมาต่อหน้าต่อตา
น้องเด็กผู้ไร้เดียงสาเห็นกันคาตาเลยนะครับ

ถูกแม้ว่าบรรดาพ่อแม่ของเด็กพยายามจะเกลี้ยกล่อมไม่ให้คุณยายเนี่ยทั้งสองทำลาย ชิงช้าเออ

คุณยายปี๊ดแตกคนหนึ่งพูดพร้อมถือเลื่อยในมือว่า
ไอ้เด็กพวกนี้มันชงใจทำเสียงเนียดอาร์ต

ไม่ให้คนแก่อายุร้อยปีนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายอย่างฉันได้

ขณะที่ทางหมู่บ้านก็ระบุว่า

และเจ้าหน้าที่แจ้งความกับตำรวจนะครับผม
เพื่อดำเนินการชดใช้ชิงช้าที่เสียหายต่อไปครับ
ติโถ อ๋อชีช้างก็มี
ไปเลื่อยชิงช้าก่อนแล้วมาเลื่อยไม้กระดก

ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเกิดฟ้าผ่าสายฟ้าฟาดสองครั้งติดกัน
เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นบันทึกที่กล้องหน้ารถค่ะ
เขาขับตามหลังเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมา
พายุฝนฟ้าขนองเยอะมากหาใหญ่เลย
ปรากฏว่ามีสายฟ้าฟาดจนเกิดประกายไฟลุกขึ้นถึงสองครั้งติดกัน
กระจกหน้ารถเนี่ยแตก
นี่ไอ้เนี่ยเนี่ยคันหลังเขาจับภาพได้เนี่ย
เธอไฟลุกข้างล่างโดยที่พื้นเห็นป่ะ

เทพเจ้าทอ ทีนี้ มีคลิปให้ดูแม่เนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยก็แบบเออเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยเนี่ย

นี่หนึ่งทียังมีอีกทีนึง

ส่วนในกระจกรถเนี่ยแตกเป็นรอยล้าว
เนื่องจากตัวถังเนี่ยมันมันมันมันไม่ได้เป็นสื่อนะฮะมัน

ทั้งหมดเนี่ยไอ้ตัวถังที่เขาทำมาเนี่ย
ทำให้คนโดยสารแล้วก็คนขับรอดจากการถูกฟ้าผ่าโดยตรง

ก็ออกมาติดต่อขอความช่วยเหลือจากบริการรถยกเนี่ยยังออกมาเองได้
ไปที่ศูนย์บริการต่อมาช่างเขาบอกว่า
เสาอากาศไหม้กระจกท้ายรถเป็นรอยร้าว
ระบบป้องกันโจรกรรมคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ พังเสียหายหมด ครับ
ระบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่สามารถจดจำกุญแจรถได้ด้วย
ขณะที่สังคมออนไลน์ก็เข้ามาแสดงความเห็นว่า
โอ้โหนี่มันเป็นการเตือนภัยผู้ใช้รถใช้ถนนเลยนะ
ว่ามันอาจจะเกิดแจ็คพอร์ตนี้ขึ้นกับใครก็ได้

ไม่รู้มันลงมาพอดีในในรถเนี่ยทำอะไรอยู่ เสา ไปได้ไง

ไหม้หมดเริ่มต้นที่เสาอากาศ
คงจะฟังเพลงตะลิติชึ่งอยู่
ป๊ะอย่างนี้เลย ของเราจะ ซวยไหมอะนี่เขาเป็นทุ่งทุ่งไงไซบีเรียมันไม่มีภูเขาภูเขาแล้ว ถูกต้องแต่ก็โชคดีที่ไม่เป็นไร
ลาบมันกว้างที่กว้างด้วยก็เลยลง
นี่ก็เลยเป็น เรียกลงมา ตายโชคดีนะระบบของมันของรถทำให้ไม่ไปโดนคน เสาอากาศนี่ไงไปเลยฮะ เรียบร้อยนะครับ

โอเคนะฮะก็ยังโชคดีที่ไม่เป็นอะไรนะครับ

ปกติเป็นชมพู่ปีนี้เขาเปลี่ยนเป็นใหม่ดาวิกาแล้วเนาะ เขาบอกว่าคนละเรื่อง
คนละอันกับคุณแม่คุณแม่ก็ชงเขาอีกแล้ว
ใหม่ดาวิกาตอนนี้ความรักก็หวานชื่นนะ

เลยทำให้นางเอกพันล้านจากหนังเนาะ
หนังพันล้านเนี่ยใหม่ดาวิกาโฮเน่เนี่ยถูกจับตามองว่า
เธอจะเข้ามาทับลายการทำงานของซุปตาสาวรุ่นพี่ชมพู่
แฟชั่นนิสต้าตัวแม่หรือเปล่า ซึ่งล่าสุดน้องใหม่ก็ได้ถือโอกาสดีนะฮะ ครับ

เรื่องของการทำงานทับรายไม่มีทางเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะทางแบรนด์นี้ได้มีการแยกส่วนความรับผิดชอบ

อีกทั้งตัวเธอเนี่ยก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าแฟนๆที่ติดตามข่าวก็น่าจะเบื่อประเด็นดราม่าอยู่แล้วล่ะ

เขาบอกว่าจะไปอยู่แล้วนะเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อส่งใหม่เนี่ย
ถือว่าเป็นครั้งที่สองแล้วที่เราได้ร่วมงานกัน
ครั้งนี้ใหม่ก็จะได้มีโอกาสไปเดินแบบเหมือนเดิมนั่นแหละ อือฮึ
แต่ก็น่าจะแบ่ง part กันอย่างชัดเจนเพราะใหม่ก็มีหน้าที่เดินแบบ
พอเราไปแบบนี้กลัวไหมว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบมาตัวแทนชมพู่หรือเปล่า
มันนะเขาก็บอกว่ามันจะไปสองปีแล้วนะยังจะขุดกันอีกเหรอ
เออมันก็ตอบมันถูกอะเนาะไปมาสองปีแล้วจะเออจะขุดมันอีกเหรอ
ถามว่ากลัวไหมใหม่ก็ไม่กลัวหรอกค่ะ
เพราะใหม่คิดว่าคนไม่น่าจะขุดอะไรแล้วคนน่าจะเบื่อประเด็นนี้แล้ว

นี่หรอครับฉันรู้ฝากบอกนั่นแหละอีตัวแสบ
หล่อนเนี่ยแหละมันตัว แสบ หล่อนเนี่ยมันตัว แสบจริงๆแองจี้เพราะใหม่คิดว่าไม่น่าจะขุดอะไรแล้วค่ะคนน่าจะเบื่อประเด็นนี้
ฝากบอกแม่มด อ๋อฝากบอก ครับผม ไอ้ใหม่ ใครฝาก
เจองูเจอแขกตีแองจี้ให้ตายก่อนงูก่อนแขกจริง
คือไม่ต้องคือไม่ต้องเจออะไรตีก่อนเลย
โมตาเช่ป่ะคุณแม่ สาร
เขาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่เขาบอกว่าคนละหน้าที่กันอยู่แล้ว
แม้มันจะเป็นลอริออลเหมือนกันแต่คนละหน้าที่

กนะเขาบอกว่ายังมีอะไรแฟนติดตามไหมก็อาจจะมีเรื่อย
แต่เดี๋ยวจะออกมาอัปเดตเป็นงานดีกว่า

พี่ชมพู่เขาก็จะเป็นคล้ายกับมีหลายตัวแต่เขาจะเป็นแบบ

แล้วก็ข้อความคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่า
สารเด็ก ๆมันดัง มันดังเอสอาร์ตน่ะ ชิงช้า ทำไมอะ อ๋อ รัสเซียรัสเซีย
เป้าขึ้น นะครับผมตรงนี้นะฮะอ้ำพัชราภาดีกว่าครับจากน้องใหม่ดาวิ

ให้เหตุผลว่าที่ไปเที่ยวปารีสบ่อยเพราะว่าอะไรรู้ไหม

ไม่มีอะไรทำจริงๆน้องบอกงี้ อยากใช้เงิน ไปไอ้ปุ๊กลุกใช่ไหม ไอ้ปุ๊กลุกไป standby รออยู่นู่นใช่ไหม ไปเขาไปกัน เขาบินกันยังไงกันแล้วบิน แก๊งนี้เขาไปประจำอยู่แล้ว ทำอะไรอะ เดินเที่ยว ถูกนะครับผมไปเที่ยวมันว่างจริงๆพี่เมียว เอาจริง นางก็ นางจะเปิดกล้อง แล้วกลับมานางจะเปิดกล้องแล้ว ไม่รับ ละคร ใช่จะเปิดกล้องละครแล้ว ถูกต้อง
ใกล้คัมแบ็คผลงานแสดงนะอย่างที่มดดำบอกเลย

เจ้าตัวเนี่ยจะกลับมาเล่นละครอีกครั้งหนึ่ง

และก็ล่าสุดในระหว่างที่รอเปิดกล้อง
ก็จะดูเหมือนว่าเจ้าตัวมีเวลาว่างได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
ก็เลยขอบินรัดฟ้านะไปเที่ยวชาร์จแบตก่อน
กลับมาลุยงานที่กรุงปราริสฝรั่งเศส
พร้อมกับน้องสาวสุดสีอย่างนางเอกสาวปุ๊กประเดี๋ยวยืน

ถูกต้องฟุกประเดี๋ยวยืนนะฮะ

ครับผมปุ๊กประเดี๋ยวยืนนะครับน้องปุ๊กของเรา
แต่ที่ทำเอาแฟนอื้อหือสุดเลย

แคปชั่นที่บอกเหตุผลในการบินเที่ยวต่างประเทศที่

สาวอ้ำเขาบอกว่าเชื่อเถอะ
ว่าไม่มีอะไรทำจริง
ทำเอาเพื่อนแต่ละคนแล้วก็แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นแถวว่า

แต่เสื้อผ้านางมีอัปเดตตลอดคุณแม่ไม่แต่นาง

ชาวปารีสต้องใส่เป็นใครต้องไม่ใช่คนธรรมดา
แต่งตัวอย่างนี้ เดินในปารีสอย่างเงี้ยเธอ ใช่ ถูก

เออ ก็ อากาศ กำลังดี เข้า fall fall fall เนี่ยใส่อย่างเงี้ยพอได้ โอ้กำลังดี เนาะ กำลังดี ถู ฮะ
ไปกันที่ใครดีฮะ นี่ไป
ยาย่า เขาพาดหัวอย่างนี้นะคะ ยาย่า
แสงอาทิตย์จะต้องหลบยายาอุรัสยาสวยดุจนางฟ้า
ฝีมือณเดชน์กดชัตเตอร์ นี่ครับผมหวาน
สะดุดทุกสายตาภาพนี้คนที่ถ่ายก็คือณเดชน์
เจ้าตัวออกมาโพสต์ภาพท่ามกลางหมู่มวลต้นไม้ไหนวะต้นไม้นี่นี่นี่
สูงสะท้อนรับแสงแดดที่ส่องมาปะทะเรือนร่างอันงดงาม
งานนี้บังเกิดขึ้นที่มันเกิดสิ่งที่เลอ

ใกล้ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกัน

เพราะสาวยายาเธอสวยกว่าแสงอาทิตย์ซะอีก
และที่สุดของช็อตนี้ต้องยกนิ้วให้ตากล้องสุดหล่อ

แหมรูปที่ถ่ายเนี่ยมันดูพิเศษ

ทำเอาคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตต่างเข้ามาชื่นชมความงดงาม
พลอยเชอร์มานเข้าไปบอกว่านางฟ้า

นี่ดูมันเขียนเสียงเดียวมันเอาวาแหวนสะกด

เหมือนหลุดมา จาก นิยาย พูดเป็นเสียวเดียว เขียนสคริปต์เสียงเดียว

มันหลุดมาจากนิยายเลยพี่ย่าเหมือนนางไม้

นี่นะฮะ หนิงปณิตาหนิงปณิตา

พุทธวิท มีเชอร์มานมี หญิงหญิงหญิงหญิง หญิงหญิงก็ไปเขาด้วย พี่หนีเขาเป็น เขาเป็นแฟนคลับคู่ เอ็น วาย เขา

กว่าอยู่กับผัวอีก เขาจะน่ารัก นะฮะนะครับน้องแต้วเข้ามาด้วย

ปั่น อะฉันชอบฉันชอบกัน

ของมดดำ ชอบเป็นเด็ก ลูกรักเลยแหละไม่ใช่ปาสิไอ้ถุงดาดาวแต่แบบเป็นลูกแบบว่าเป็นชะนีที่แบบว่านี่ ถูกชะ
แล้วก็มีบอลลูนอีกคน แล้ว พี่ชายเขาหล่อนะมันต้องอะไรแรง
พี่ชายเขาหล่อนะพี่เขาหล่อนะ

อ๋อพี่ชายมันเหรอหล่อเหรออ๋อ ทำเสียงแบบว่ามี
ทุกวันนี้พ่อกับลูกยังเที่ยวด้วยกันอยู่เลย

พ่อก็แบบว่าเป็นเพื่อนกับพวกดาราอะไรอย่างนี้นะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนางก็บอกว่านาง

ทัตตาเนี่ยก็โชว์ความเซ็กซี่แบบนี้

มาแล้ว โอ้โห เป็นยังไง
อยากทะลุเข้าไปในรูปนะฮะ

มันคือวุ้นเส้นตอนเด็กจริง

ไผก็ได้ หน้าครบหน้าครบทุกคนเลยใช่ไหมคะ ไผก็ได้นะครับผม นางใส่ชุดว่ายน้ำ
วุ้นเส้นสมัยเราย้อนกลับไปเล่นตัวตายตัวแทนวุ้นเส้น เจน่ะ เพื่อนแซ่บทุกคน

ของผมนี่คนเสื้อดำคนกลาง ครับผม

คือโชว์คือโชว์จริงแต่โชว์ดูแพง

แล้วหนูชอบผู้ชายคนนี้ก็ชอบอะแต่ก็ดูก่อน
แล้วแบบวันดีคืนดีถามเราจะคืนดีกับแฟนเก่า
เสี่ยวอะไรอย่างนี้เลย อะไรอย่างนี้ มันเสี้
อย่างนี้จริงมันเสี้ยอย่างนี้จริง
นะฮะ อยาก จริง
คือแบบพี่ลองถามสิแบบว่ามันจะไม่มีคำว่า
บางทีเขาจะมีคำตอบที่เราแบบ ใส่ตอกใส่หน้า ฉันเคยฟังเขา ตอบ
ไม่ใช่เรื่องของหนู ถ้าตรงๆไปต่อไม่ได้ละบางทีเราก็
แบบเจอพวกโลกสวยเนาะ อย่างเงี้ย เออเราก็พยายามถามเขาถามอ้อมโลกนู่นอ้อม แต่นี่ไม่เป็น
ปันแล้วยังไงกับคนนี้เขายังไงโอ๊ยไม่ใช่หรอกพี่หนูไม่เอาเขาหรอก โอ๊ย
ไม่เอาหนูดอกอย่างเงี้ย แล้วพวกดาราเวลาดาราไปจีบมันนะ มันก็เสียกลับ
มานะ หิวเหรอ อะไรมาอยากได้เหรอมาถามเขาอย่างนี้ลูกชาย หงายหลังกลับมา คือตอกหน้าหงายอะ
ถ้าแบบว่าบอกอะพวกอี
โดนโดนหงายหลังกลับมาทั้งนั้นเลยอะจริง มันตอบแรง มันตอบแรงไง หิวเหรอ
มันหิวเหรอทำไมเป็นไรไม่มีปัญญาหาคนอื่นเหรอ

แล้วเขาชอบหนูไง ตอบเขาอย่างนี้ ทำไม ใช่
หิวเหรอหาที่ลงไม่ได้มันตอบแล้วชั่วพี่
เพราะจริงผู้ชายหงายหลังกลับมาหลายคนเลยปันเนี่ย

ถ้าเจออย่างเงี้ยทำไมไม่มีปัญญาหาคนอื่นเหรอ

เหมือนคุณแม่เราพูดกับผู้ชายชอบชอบพูดรุนแรงใส่

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีเต้ดอยตุงมาฝากฮะ

ครับผมมาที่เรื่องราวที่อยากจะให้มดดำเนี่ยโฟกัสดีเลย

ดูแลตัวเองดีมากนะครับผม อวดภาพดอยตุง พร้อมซูมเต็มเต็มๆตาบอกฟินข้ามคืนนี่ฮะ เห็นไหมฮะมดดำดอยตุงมานะฮะ ดัชชี่ กัญชัยคนอื่นเขาทำมาหา

บอกตัวเองก่อนไหมอะ อะไร
นี่คุณเป็นอะไรเนี่ยคุณเป็นป้าหรือเปล่าเนี่ย

วันเสาร์นี้ถ้าเบี้ยวอีกนะกัญชัยฉันจะเลิกคบกับเธอ
ฉันมีรางว่าเธอจะเบี้ยวไงก็ไม่รู้

ทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้น้ำท่วมคนเข้าไปเยอะ
มาทำงานก่อน เออ เข้าใจไหมแล้วนี่จะลงน้ำท่วมเมื่อไหร่ อ๋อนี่เบี้ยวงานเหรอ
ไปไปพรุ่งนี้กลางคืนหรือไม่ก็เช้าวันไม่ไม่ก็เช้าวันพฤหัสเช้าอะไรอย่างเงี้ยตี ห้า อ๋อ อ้าว
ไม่ต้องไปมีอะไรเลยนั่งจัดรายการทั้งวันเลยเหรอ นี่คุณเอาหน้าผมไปจ่อที่กล้อง

แหมไม่ได้แต่งหน้า ครับผม โอเค มีอะไรบอกไหม
สถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นยังไง
ก็ไม่เป็นยังไง ก็เหมือนเดิมครับ
อยู่ไหนอะพี่หนุ่มไหนอะ น้ำลดยัง

ถูกนะฮะกลับมาที่ดอยตุงครับคุณผู้ชม
ครับผมจากหนุ่มกัญชัยกลับมาดอยตุงฮะ

ทำเอาแฟนนี่นะบอกว่าไม่รู้จะโฟกัสที่ไหนดี

ไม่ใช่ฮะไม่รู้จะโฟกัสที่ไหนดี
เขาบอกว่าดอยตุงอากาศดีจังแต่ภูเขาไม่เหมือน
สำหรับนักแสดงหนุ่มกล้ามโตของเรา

เหยื่อการตลาดอีกแล้ว

ฉันไม่เห็นเลยสาบานฉันไม่เห็นเลย
ว่าเขาถืออะไรเพราะฉันอยู่ที่ยอดเขาอย่างเดียว
ดึงดังหรือเปล่าไม่รู้นะ
เพราะฉะนั้นแล้วการไทยในนี้ไม่เป็นผลนะฮะ

ถูกชมวิวสวยของทะเลสาบและภูเขาในยามเช้า
พร้อมแคปชั่นพาใจวิวว่าดอยตุงอากาศดีจัง
บอกเลยฟินข้ามคืนครับผม
แถมยังมีการซูมให้ชมแบบเต็มว่า
ไม่หลุดโฟกัสไปจากวิวดอยตุงโอ้โหวิวสวยแน่นอน
เพื่อนต่างเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเป็นแถว

ถึงไม่ได้อยู่ดอยตุงก็ตุงได้นะจ๊ะ

พวกนี้ดูแลตัวเองกันแบบอย่างแบบแบบดีมาก
นี่กว่าจะถ่ายได้นี่ก็ต้องทำการ
อรัมภบท อรัมภบท บูรณะไปถ่ายให้เขา
คุณแม่ภาพอย่างนี้ถ้าเกิดจะให้แบบวัตถุวัตถุหนึ่งเนี่ย
นูนสูงนูนต่ำได้มันต้องมีการโฟกัสนะคุณแม่
ไม่ใช่ว่าห้าสี่สามกดแชะแล้วแลกรูปไม่ได้นะ

ใช่แต่ว่าบางคนเขาก็ใช้แกนทิชชู่

ใช่ครับเหมือนว่าถ่ายละครถ่ายอะไรอย่างนี้

อย่างที่น้องมาร์ชเล่นมีละครซีรีส์เรื่องหนึ่ง

เป้าตัวเองเป็นคนสั่งที่เป็นนักมวยเด้ง

ถูกต้องนะครับแล้วก็บอกว่าต้องมีการใช้เทคนิคก็คือ

ไม่รู้จริงคุณแม่ก็นึกว่าเขาแบบใช้แบบว่า
การตัดต่อหรือว่าใช้แบบกราฟิกเอาอะไรอย่างนี้

แต่รู้ว่าเมื่อก่อน แบบ จะไปกราฟิกอะไรได้หลาย

ถูกนะครับผมตรงนี้นะฮะ

เวลาเห็นครอบครัวนี้นั่นเพราะว่า
เราเป็นแฟนคลับของ นางเมื่อวานนี่
และเป็นแฟนคลับของนี้แหละของเขาเลย
ครอบครัวแบบบี้เนี่ยเขาต้องไปทำงานที่ต่างประเทศตลอดเลยใช่ไหมฮะ
แม้ว่าจะหาเวลามาหาลูกเมียอยู่เรื่อยเนี่ย
ภรรยาสุดที่รักปีนี้กุ๊บกิ๊บก็สามสิบเอ็ดแล้ว
นอกจากจะยกเค้กมาให้กุ๊บกิ๊บกินแล้วก็เป็นภาพที่ครอบครัวสุขสรรค์
เป่าเป่าลูกสาวสุดที่รักก็ช่วยแม่เป่าด้วย
ตูมตามอยู่ไหนไม่ใช่มะตูมอยู่ไหนนะมะตูมอยู่ไหม มะตูม

ทำไมอะ ครับผม อันนี้งานครอบครัวเขา เดี๋ยวนี้ นะเป่าเป่าพูดเก่งแล้วพูดชัดพูดเป็นเรื่องเป็นราว
บี้เขาเป็นสามีสายเปย์ตัวจริงนะจ๊ะไม่ได้ยกเค้กอย่างเดียวนะจ๊ะ

ลงทุนซื้อนาฬิกาแบรนด์หรูหลักล้าน
หลักล้านให้เมียแล้วดูเหมือนว่าบี้จะซื้อให้ตัวเองก่อน
นะฮะก่อนหน้านี้ก็เพิ่งซื้อบ้านราคาหลายสิบล้านให้ครอบครัว

เอาเหรอไม่ใช่ยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร

บอกว่านี่แคปชั่นหวานของกุ๊บกิ๊บนะคะ
สิ่งที่ที่สุดคือความคือเวลาที่มีให้เราเวลาที่เราอยู่ด้วยกัน
แฮชแท็กขอบคุณสามีสำหรับทุกอย่างที่ทำให้เมียตลอด

ขอบคุณที่ยอมบินไปบินมาเพื่อกลับมาหาเมียในวันเกิด

แฮชแท็กขอบพระคุณผู้พระผู้เป็นเจ้าสำหรับพระพรทุกอย่าง
สุดยอดคู่นี้ลงตัวนะ
คนนี้ทำให้เห็นไงรู้ป่ะใครเชื่อว่าโงเห้งมันไม่มีจริงเนี่ย
ดูไอ้บี้เป็นตัวอย่าง ถ้าวันนั้นมันไม่โดนทุบ อ่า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

จนวันนี้มันเป็นถึงขนาดว่ายังไงรู้ไหมเป็นเจ้าของบริษัทแล้วนะที่จะเอาคนไทยอะไปดังที่จีน ผู้จัดไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นเงิน เป็นผู้จัดแล้วเป็น เป็นผู้จัดไปแล้ว
เงินก็จะเงินจากประเทศจีนก็จะเข้ามาแล้วก็เป็นถือว่าเป็นดาราที่ประสบความสำเร็จในการที่แบบไปเล่น หนัง เล่นละครประสบความสำเร็จอย่าง สูงด้วย ไปอยู่เมืองจีน เธอฉันดูอะเวลาเขาอยู่ในจอที่เมืองจีนเขาสง่าแบบฉันพูดก็พูดหาว่า หาว่าฉันเข้าข้างช่วยเขาหล่อพระเอกที่สมมติว่าเป็นพระเอกสองพระเอกสองคู่พระเอกกับจะมีสองคู่อะอี พี่หล่อกว่าของ ของออริจิเขาอะโอ้มันหล่อแล้วมันเล่น มีออร่าจับเนาะ อ่าอ่า อ่าฮะบอกคนเราอะ แบบจริงๆ เนาะแป๊บ
เดียว แล้วกลายเป็นแบบว่าดูแล้วเหมือนพระเอกจีนไปแล้วอะ เออคือเล่นดีเล่นดีแล้วอีนางเอกก็แบบงองแงงงองแงงตุยตุยเดี๋ยวก็จูบกันจูบกันไงฉันก็ ดูอยู่เป็นบอ สนะฮะ ใครบอกว่าโง่เฮงไม่มีจริงเนี่ยไอ้บี้เนี่ยแหละเป็นบทพิสูจน์เลยจากมาใหม่ๆเมื่อก่อนมาใหม่ๆพี่รู้มั้ยมันพูดภาษาเขียนภาษาไทยอ่านภาษาไทยไม่ได้ มันทำไงรู้ป่ะที่จริงแล้วพ่ออยู่ใต้คือต ถูก อ้าวมาจากไหนอะ
เขาเองโตจากไต้หวัน เพราะฉะนั้นเขาใช้ภาษาจีนเป็นหลักอยู่แล้ววันดีคืนดีพ่อเกิด อ่า
ปรากฏแบบว่าเศรษฐกิจล้มละลายก็เลยกลับมาอยู่ที่หาดใหญ่เว้ยแต่อยู่แบบจนๆ

กราบ พี่เบิร์ดเลยนะ อีดี้ ไปไปไปไปไปไปเปลี่ยนจมูก โอ้โห โดนจี้แล้วมันก็โดนตีตรงลาดพร้าวไงจมูกเบี้ยวไง เออไปแก้ปุ๊บแบบ เปลี่ยนเลย จริงๆ อ้าวท่านผู้ชมฮะอีกหนึ่งงาน Miss Grand International สอง พันสิบ เก้า คุณ ณวัฒน์อิสระไกรศรี คือโกโก้เนี่ยสวมชุดประจำชาติเนี่ยเป็นยักษ์วัดพระแก้ตอนนั้นที่โดนจี้ โดนปล้นไงแล้วโดนตีเออ ที่ไปแก้รู้รู้ รู้แต่แบบ โหด มาก ครับผม อะ อะอะ แย่ ดูแส ว ชิงชัยMiss Grand เนี่ ยนะฮะ ที่เวเน ไป กันใหญ่ แล้ว ไม่ธรรมดา
เตรียมพร้อมไปเป็นตัวแทนประเทศไทยบนเวที Miss Grand International สองพันสิบเก้า ถูกถูก โกโก้อารยะมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันสิบเก้าเนี่ยค่อยๆ ปล่อยภาพ portrait นะฮะให้แฟนคลับได้ลุ้นกันล่าสุดคุณณวัฒน์เนี่ยประธานเอ่อ กองประกวดมิสแกรนด์เนี่ย จริงนะฮะ ได้ เผยเผนี่คือแบบ คือเกี่ยวอยู่กับชุดใช่ไหม แม่เจ้า โอ้ โหนี่พานักท่องเที่ยวเข้าชมได้เลยเนี่ยเธอ เจดี อะไรอะ ยแพร่เนี่ยถ่ายชุดประจำชาติของโกโก้เนี่ยโดยได้เลือกชุดกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครที่ชนะในคุณพระ

บันดาลใจจากโครงสร้างสถาปัตยกรรมไทยของวัดพระแก้วเนี่ยแหละวัดพระศรีรัตนศาสดารามมียักษ์สองตน
หน้าที่ปกป้องรักษาพุทธศาสนาเหมือนสมบัติอัน
ค่าของชนชาติไทยก็เนี่ยแหละฮะเป็นชุดที่แบบว่า นี่พอแกะยักษ์ออกไปแล้วเป็นอย่างนี้ นี่กำลังตามหา
คนนี้ว่าปีหน้าจะส่งมิสแกรนด์ คนนี้สวยมากคุณแม่ ใคร
อยู่น้องคนนี้ คือ บ้า ใครเอง พี่เมียว ตอนเล่นวนิดาอีแล้ว อันนี้โดนโดนใครตบ เหมือนป้าทองมากเลยอันเนี้ย มิสแกรนมาม มาแม่แม่หน้าสวยหน้า
ฉันเล่นคู่กับพระทองแล้วเล่นเลยหน้าเหมือนกัน
วันพุธพรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่หลังครบทรงชาตินะฮะ